ว้าว
ว้าวนี่ไงคุณชนะคุณใบตองเมนู
ปลาหมึกชุบแป้งทอดค่ะ
เออเนี่ยเขาสูตรผสมแป้งเขา

แต่บอกเลยว่าคลิปนี้นะคะมีคนดูนะ
คนชมกว่าแสนครั้ง

นะคะเกือบจะเป็นล้านแล้วแหละตอนนี้นะคะ
เขาโพสต์ภาพนิ่งแล้วก็คลิปการจัดการหน้าร้าน
รวมถึงวิธีการชุบแป้งทอดกล้วยทอดและยำหลากหลายนะ
ผู้คนก็เลยสนใจโดยเฉพาะดูแป้งทอดสิ
มันดูแห้งและดูกรอบน่าสนใจมากจริง
คุณชิสา กินแค่แป้งก็อร่อยแล้ว
จริงนะคุณพวกเมนูทอดเนี่ยเราจะมักขอเศษแป้งมาด้วย
มีคนติดตามเกือบแปดหมื่นแล้วมีคนถูกใจเป็นล้านอะ
ทีมข่าวของเราอยากจะเห็นอยากจะรู้จักเมนู
แล้วก็เจ้าของร้านเลยไปพูดคุยกับคุณขวัญหาทัยประสงค์ผล
หรือว่าคุณดาด้าอายุสามสิบเจ็ดปี
เป็นเจ้าของร้านกะด้าและเจ้าของคลิปนี้นะคะ
บอกว่าขายมานานสิบสี่ปีแล้วค่ะ
ทางร้านเนี่ยขายหลายเมนูนะคุณชนะเนี่ยส้มตำก็มียำต่างก็มี
แม้แต่พวกของกินเล่นแก้เผ็ดอย่างกล้วยทอดมันทอดก็มี

ลูกชิ้นน้ำชากาแฟนะคะรวมถึงเมนูชุบแป้งทอดต่างนะ
เขาบอกเลยว่าจุดเด่นของร้านเขาอยู่ที่สูตรของแป้ง
สูตรของแป้งสูตรของน้ำจิ้มรวมถึงสูตรน้ำยำเนี่ย
คิดค้นเองชิมแล้วว่าถูกอกถูกใจอร่อยนะคะ
ก็นำมาขายทำให้ทุกวันนี้ค่ะมีลูกค้ามากมาย
ขายได้วันละกว่าหมื่นบาท
คุณชิสาการผสมแป้งของเขาไม่ธรรมดา มีงาดำลงไปด้วย นี่ไงเขาบอกเลย
ให้ความหอมเพิ่มความกรุบกรับนะนี่ให้สูตรดูเลยทีเดียวนะคะ
คุณชาคริสครับตอนนี้เชฟเริ่มที่จะปรุงแป้งแล้วล่ะครับ
ครับผม ดูสิครับแป้งนั้นเข้ากันดี
คาดว่าการทอดในครั้งนี้จะต้องออกมาสีเหลืองทองอร่อย

แต่ตอนนี้เวลาจะหมดแล้วค่ะ เหลือเวลาอีกสิบนาที
เพราะว่ามีลูกค้าเนี่ยสั่งซื้อไปเยอะมากไม่ว่าจะเป็นลูกค้าประจำ
หรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างพื้นที่นะงั้นเราบอกพี่กัดเลยแล้วกันนะ

อยากไปอุดหนุนก็ไปได้ที่ตลาดนัดบ้านใสเสียดนะคะ
อยู่ที่ริมถนนสายทับปุดเมืองพังงานะคะ
ร้านเนี่ยนะคะเขาเปิดวันอังคาร

ช่วงเวลาบ่ายโมงถึงสองทุ่ม
เออดังนั้นคุณไม่รู้ว่า
จะไปถูกที่ถูกวันถูกเวลาหรือเปล่านะจ๊ะ
เข้าไปติดตามได้ทางเฟซบุ๊คแล้วกัน
เฟซบุ๊คที่ชื่อว่ากาด้าแซ่บล้านวิว
รวมถึงติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าดาด้าด้วยค่ะ
ยุคนี้จะไปกินอาหารต้องดูใน

เออมีคนรีวิวมาให้ดูนะ